รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

เอาละครับหกสิบนาทีนี้ไปนะฮะคือช่วงเวลาของความอัศจรรย์นะครับ
หกสิบนาทีของความเชื่อในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใครครับท่านผู้ชมฮะ

เป็นวาราตี้ที่คุณจะเลือกเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อเลยก็ได้
ถูกต้องนะครับในช่วงไม่เชื่ออย่าลบหลู่ของเราในวันนี้นะครับ
เราจะพาไปดูกุฏิที่น่าขนลุกนะครับเพราะว่าสร้างมาจาก โลงศพ
เอาของคนตายมาใช้เนี่ยนะเอาไม้ที่เขาใช้ลงศพใช้แล้วเนี่ยนะ

มาทำเป็นกุฏิพระเขาไม่กลัววิญญาณจะมาทวงคืน
ไม่รู้เหมือนกันถ้าเกิดเขาเอาโรงศพเนี่ยมาทำเตียงให้คุณนอนคุณนอนไหม

เอางี้ดีกว่าถ้าอยากรู้เหตุผลนะครับว่าทำไมนะครับ
ถึงต้องเอาโรงศพมาสร้างเป็นกุฏิ
ต้องไปถามพระวิทัศน์จันทสโลนะครับ
ผู้ที่สร้างกุฏิฝาโลงศพนะฮะหนึ่งเดียวในไทย
ชาวบ้านไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้บริเวณนั้นครับ

ไปชมกันที่วัดลำคอหงอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมากันฮะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ความเชื่อหรือข้อห้าม ที่อาจจะแฝงไว้ซึ่งกลอุบาย
เพื่อเป็นการหลอกล่อให้เชื่อให้ฟังให้ระวังตัวเป็นพิเศษ
ซึ่งบางครั้งจะมีความเกี่ยวข้องกับพิธีกรรม
หรืองานบุญที่เกี่ยวข้องกับผู้เสียชีวิต
เพราะส่วนใหญ่ความเชื่อของคนไทยเรา
อะไรอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานศพมักจะเต็มไปด้วยข้อต้องห้ามมากมาย
ยิ่งเป็นข้าวของเครื่องใช้ด้วยแล้วยิ่งต้องห้ามใหญ่
อาจกลัวเขากลับมาทวงคืน
หรืออาจกลัวดวงวิญญาณนั้นๆยังวนเวียนอยู่กับข้าวของเครื่องใช้นั้นๆครับ
แต่หลวงตารูปหนึ่ง ที่วัดคอหง อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา
ท่านไม่กลัวครับ ท่านนำฝาโลงและข้าวของบางอย่าง
ในงานศพมาใช้เพื่อทำกุฏิครับ

ผีจะตามมาขอบุญจริงไม่จริงผมไม่รู้เนาะ
มันเป็นเฉพาะฝาโลง ฝาฝาปิดด้านบน
มันไม่ใช่ด้านข้าง

ปลายปีห้าหนึ่งก็สามสิบพย.

ก็ยัง อยู่ยังอยู่ได้ สุขสบายดี
เหตุที่นำฝาโลงมาสร้างกุฏินั้น
เพราะท่านสุขภาพไม่ค่อยดีนัก
เลยขออนุญาตเจ้าอาวาสมาสร้างกุฏิอยู่ที่ด้านล่าง
โดยเห็นว่าไม้ฝาโลงที่เก็บไว้ภายในเมรุเผาศพ
ไม่ได้นำไปใช้ประโยชน์อะไร
น่าจะสามารถนำมาทำกุฏิได้

ช่วงแรกๆที่นำฝาโลงมาทำกุฏิ
ก็มีฝันแปลกๆอยู่เหมือนกัน
และยังได้ยินเสียงเหมือนเสียงเล็บขูดกับไม้

เสียงกรอดกรอดเหมือนกับเจ้าของโลงเขามาทวงคืน
พอเช้า เลยดูบริเวณที่มีเสียง
ปรากฏว่า รอยขูดเป็นรูโบเลยทีเดียวครับ

น่าจะเป็นหนูมาทำรังมากกว่า

ตอนแรกๆชาวบ้านอาจจะกลัวบ้าง
แต่ตอนนี้เชื่อว่าไม่กลัวกันแล้ว

ก็ไม่สามารถมาเอาไปได้

และยังเป็นการสอนญาติโยมเสียด้วยซ้ำว่า
คนเราตายแล้วเอาอะไรไปไม่ได้
เอาไปได้แต่บุญกับบาป
ทำความดีไว้จะดีกว่า
จะมาทวงจะมาเป็นเจ้าของนั้นเป็นไปไม่ได้
เราไม่ต้องไปยึดติด

ไม่ต้องไป วัดวันสะทกสถาน
ว่าตรงนี้กระดานแผ่นนี้

เป็นของที่ เขาท

ไปอยู่

นะเอา

เรียกได้ว่าเป็นกุฏิแห่งเดียวในเมืองไทยนะครับที่สร้างมาจากฝาโลงทั้งหมดเลยนะครับ
อย่างพวกเราเนี่ยคงไม่กล้าไปนอนเหมือนท่านแน่

พูดถึงจะว่าไปจริงแล้วก็โอเคนะ
คือหนึ่งไม้เนี่ยก็จะหายาก
ถ้าเกิดต้องมาสร้างกุฏิใหม่ก็ต้องไปตัดไม้อีก
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเอาท่านก็เลยมองว่าเอาไม้ที่มีอยู่แล้วเอาใส่ศพไปแล้วศพไปเผาแล้วก็เอาฝาโลงเอาเอาตัวโลงเนี่ยมาทำเป็นกุฏิ

ทำกับคุณด้วย ทำกับมะดำด้วยไม่เคยเห็นเขาแบบว่า
เหมือนจะเชื่ออะไร คือผมไม่เคยคิดว่าเขาจะเป็นขามู
เอางี้ดีกว่า ขอบอกว่าเขาหมุนหนักกว่าพวกเราถึงขั้น
มูตัวพ่อจะเป็นใครช่วงหน้ากับมูไนท์ฮะ